ไปดูเรื่องราวของการที่ว่าไปไหนก็ควรจะต้องไปด้วยกัน

อย่างคนเราเนี่ยจะไปด้วยกันทางเดียวกันนั่ง
รถไปคันเดียวกันเลย เทกเช่นเดียวกับสัตว์น้ำอ้าวถ้า จริง

ไม่เอาอะ เออไม่เอาแล้วถามยังว่าอยากให้ไปด้วยเปล่าเนี่ย นี่เกาะเกาะซะแน่นเลยอะ

ก็เราเป็นเต่าเราเคลื่อนที่ช้าเพี้ยน
เราอยากรู้ใช่ไหมว่าการเคลื่อนที่ไวเป็นไง
เราก็อยากจะไปด้วยเพี้ยน

เจ้าตัวปลาสีดำนั้นก็สะบัดไปสะบัด

ถ้าถ้าลงบ่อมันจะใหญ่ตามขนาดไซส์ของ
เอาจริงนะเคยเห็นแต่ในการ์ตูนแอนิเมชั่น
ที่สัตว์มันเกาะกันไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
แต่เอาจริงมันไปกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอ?

เห็นไหมเห็นไหมมันว่ายตามไปเกาะเลยอะ
รู้ตำแหน่งด้วยนะว่าต้องเกาะตรงไหนถึงจะอยู่

มันหนักรู้ไหมตัวเองตัวหนักอะ
นะเวลาเราเลี้ยงสัตว์ไว้หลายตัวหลายประเภทมาดูแบบนี้ก็เพลินดีเหมือนกัน
แต่ต้องถามใจมันเหมือนกันนะว่ามันอยู่ด้วยกันเยอะแบบนี้มีความสุขหรือเปล่า
บางตัวมันต้องอยู่ในพื้นที่ต่างหากไง